มาที่เรื่องราวการขายของออนไลน์กันบ้าง
โอ้โห มีหลายข่าวเลยนะคะวันนี้เรื่องราวบนอีคอมเมิร์ซนะคะ
เรื่องแรกก่อนอันนี้โชคดีที่ไหวตัวทันนะคะ
เพราะว่าคนหลอกเนี่ยอาจจะหลอกไม่เนียนมากสักเท่าไหร่
ร้านขายทองมิจฉาชีพเนี่ยปลอมตัวมาเป็นร้านขายทอง
บอกว่าต้องโอนเงินภายในสี่โมงครึ่ง

แชร์วนไปค่ะ มิจฉาชีพปลอมว่าเป็นร้านทองค่ะ

พวกเรารู้แต่แรกแล้วค่ะว่าเป็นของปลอม
ก็เลยแกล้งถามไปเรื่อยๆ อยากรู้วิธีหากินนะคะ
ก็เป็นสาวรายนี้แหละออกมาแชร์ประสบการณ์สดร้อน
หลังจากถูกหลอกนะคะแต่ว่าไหวตัวทัน
อ้างตัวเป็นร้านทองในหาดใหญ่ค่ะ

เหมือนกันเด๊ะก๊อปมาเป๊ะทุกอย่าง
เริ่มจากมิจฉาชีพรายนี้เนี่ยเขาได้ทำทีมานำเสนอโปรโมชั่นสร้อยทองหนึ่งบาทนะคะ

สิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่พี่มิวบอก ทองมันไม่ลดราคาคุณ

คือทองราคาลงมีแต่ทองลดราคาเนี่ยหายาก

แล้วลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะใช่หรือเปล่า
หรือว่าคนที่ถือทองอยู่ร้อนเงินเหรอหรือยังไง
น่ะสิเขาบอกว่าเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าวันนี้ร้านปิดนะคะ
เพราะฉะนั้นมี มีเจ็ดเส้นเท่านั้นนะ
จาก ร้อยสี่สิบ เส้นลดถึงสี่โมงครึ่งวันนี้
นี่ก็เลยแยบต่อไปเลยนะคะผู้ที่โดนแบบนี้
ราคาเท่าไหร่คะตีถามเนียนๆนะคะ
แล้วก็ให้มารับทองที่ร้านวันพรุ่งนี้
ลูกค้ารายนี้ไม่หลงเชื่อค่ะไว้ตัวทัน
ก็เลยใช้กลอุบายทำทีเป็นสนใจสั่งซื้อทองนะคะ
แต่สุดท้ายแสบมาก
ส่งเป็นรูปเท้าไปให้ร้านนี้แทนนะคะ

เจอกับเพื่อนมาเมื่อกี้รู้ตั้งแต่แรก
ก็เลยอยากรู้วิธีหากินนะคะ
ที่ชื่อว่าห้างทองไทยอุดมหาดใหญ่เนี่ย
ก็ออกมาชี้แจงหลังจากทราบว่ามีมิจฉาชีพ
ร้านก็มาชี้แจงบอกว่าไม่มีนโยบายให้ลูกค้าโอนเงิน
เพื่อชำระค่าสินค้าทุกกรณีค่ะ
จำหน่ายสินค้าเฉพาะหน้าร้านเท่านั้น

จะไม่แจ้งลูกค้าเป็นรายบุคคลนะคะ
นอกจากนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ก็ได้สอบถามไปยังเจ้าของร้านห้างทองไทยอุดมหาดใหญ่

บอกว่าหลังจากที่ตนเองได้รับทราบเรื่องจากลูกค้า
ซึ่งเพจมีไว้ประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นเท่านั้น

และเท่าที่ทราบก็ยังไม่มีลูกค้าคนไหนที่ได้รับความเสียหาย
ซึ่งทางร้านตัวจริงห้างทองไทยอุดม
ก็จะนำเรื่องไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจไว้เป็นหลักฐานต่อไปด้วยนะคะ
เป็นหลายครั้งที่คนเอามาใช้ช่อกงกันแบบนี้นะคะ ใช่
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเราไปฝากเงินไว้ที่นึง
มันไม่ต้องเหมือนยืนยันตัวตนมากขนาดนั้น
ที่จะบอกว่าเป็นชื่อเจ้าของบัญชีคนนั้นคนนี้

ก็เป็นคล้ายช่องว่างช่องโหวอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นการที่จะซื้อของปลอดภัย
เป็นชื่อบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อร้าน
แล้วก็ตรวจสอบได้แบบนี้ถูกต้องมากกว่า
ที่ห้างทองก็บอกว่าถ้าเป็นชื่อบัญชีเนี่ย

จะเป็นชื่อบัญชีที่เป็นห้างทองไทยอุดม

ซื้อของขายเขาเป็นแบบคล้ายๆอัตราแบบ
คงมูลค่าเลยว่าค่าเงินเป็นยังไง